พาไปที่อมก๋อยค่ะจะพาไปดูช้างไถนา
เคยเห็นไหมทุกที่เราเห็นตาควายใช่ไหมที่ไถนา
พาไปดูช้างไถนาเขาบอกว่าเป็นที่เดียวในประเทศไทยด้วยนี่
คุณเคยเห็นไหม คือช้างอะภาพจำคือช้างลากซุง
ถูกต้องนี่เอาช้างมาไถนาค่ะก็น่าจะทำได้เร็วเหมือนกันนะ
ช้างดูเดินแบบคล่องแคล่วใช่คนเดินตามไม่ทันนะคุณเห็นไหมล่ะ
นี่เป็นประเพณีดั้งเดิมของชาวบ้านนาเกียรในอำเภออมก๋อยค่ะ
เป็นหมู่บ้านของชาวปากากยอจะเอาช้างที่เลี้ยงไว้เนี่ยมาไถนาช่วงต้นฤดูฝน
เริ่มต้นฤดูการเพาะปลูกประจำปี
ชาวบ้านเขาใช้ช้างไถนาแทนควายมานานเป็นร้อยปีแล้วนะที่เนี่ย
ซึ่งหมู่บ้านนาเกียนี้เนี่ยอยู่ห่างจากตัวอำเภออมก๋อยสามสิบเก้าเมตรสามสิบเก้ากิโลนะคะ
อยู่สูงจากระดับน้ำทะเล หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย เมตรค่ะ
ชาวบ้านทำนาแบบขั้นบันไดแล้วก็ปลูกพืชไร่เอาไว้เลี้ยงชีพนะคะ
แต่ว่ารักษณะพื้นที่มันเป็นที่ลาดเชิงเขา
พื้นดินมีหินปะปนอยู่มากการไถนาด้วยควายก็เลยจะทำให้ได้งานน้อย
เลยตัดสินใจเอ้าเปลี่ยนจากควายให้เป็นใหญ่กว่าเป็นช้างก็แล้วกัน
ช้างเนี่ยมันแข็งแรงกว่าวัวกว่าควายไงมันไถนาได้เนี่ยพื้นที่มันมากกว่าเวลา
ระยะเวลาเดียวกันเนี่ยนะช้างหนึ่งเชือกทำงานได้มากกว่าวัวควายถึงสี่เท่า
ลากคันไถได้ หนึ่งถึงสี่ คันโดยไม่ต้องพักเหนื่อยเพราะมันเบากว่าลากซุงเห็น
เห็น โอ้มันก็ทำได้ทุกอย่างนะช้างเนาะ โอ้นี่ อืม